ผ่านไปแล้วกับศึกแรกกับคำถามหวานหวานกวนๆที่พิสูจน์ความรู้ใจ
ซึ่งทั้งคู่ก็โชว์ความหวานแสดงความรู้ใจเสมอกันไปได้คนละหนึ่งหัวใจ
ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาวที่จะต้องออกมาฉายเดี่ยวโชว์ความแมนแทนหนุ่ม
ในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับในรอบนี้นะครับทั้งสอง
ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ สลับบทบาทกันครับว่าจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเกม
นี้ของเราเนี่ยนะครับเราจะให้ฝ่ายหญิงได้เล่นก่อนนะฮะผมจะทำให้สะสมครับ
ผู้หญิงจะได้เข้าใจครับว่างานที่คุณทำกันที่บ้านนั้น

เข้าใจว่างานหนักทุกอย่างคุณทำหมดเลย

น้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลเลยโหดร้ายมาก
แต่เท่าที่ดูวันนี้นะครับผมว่าเหนื่อยแน่

เชิญชมกฎิกาของเกมได้เลยครับ
ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับกับเรื่องแมนๆที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่าย
ชายกับเกมสูบลมสูบรักโดยฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องแข่งกันสูบลมยางให้เร็วที่สุดโดยฝ่ายชาย

สูบลม เมื่อสูบลมเสร็จแล้วฝ่าย

จุดที่กำหนดไว้ให้เยอะที่สุดภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
ฝ่ายหญิงของคู่ใดสูบลมได้ความสูงของห่วงยางสูงกว่าจะเป็นฝ่าย
เรามีเวลาหนึ่งร้อยวินาที

ว่ายุ้ยจะเร็วกว่า

นี่แหละจะทำให้คุณผอมลง

ฝั่งนี้ยืนดูให้กำลังใจทางนู้นก็ได้อะเชิญ

เริ่มครับไป เร็วๆเนี่ย คุณยุ้ยก็ใจร้อนครับแม่ไม่ทันใจภรรยาเอาซะเลยนะครับคุณเล็ก
ห่วงแรกมาแล้วครับมาแล้ว
ด้านสามีก็ช่วยกันให้จังหวะแล้วครับ

แม่โดนคุณยุ้ยเร่งถึงกับไปไม่เป็นเลยล่ะครับคุณเล็ก
ไป ไป

เคยังไหวอยู่นะโอเคโอเคโอเค

เร็ว

เวลาก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีแล้วครับ

โอ้เหนื่อยอะเหนื่อย

และในเกมนี้คุณยุ้ยก็ได้โชว์ฝีมือในการสั่งเอ้ยสูบแม่
ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าจะทำไปได้สูงกี่เซนติเมตร

เป็นไงครับสะสมหรือยังคุณยุ้ยเหนื่อยไหมครับ

เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไปได้ทั้งหมดกี่ห่วงนะฮะ
มาตรงนี้มาดูกันว่าคุณได้ความสูงเท่าไหร่ครับ
และความสูงก็คือ
เซนติเมตรพอดีเลยนะครับผมนะฮะ

เรามาดูกันนะครับว่าคู่ต่อไปของเราจะทำได้กี่เซน

ยายป้า

แม่แค่สูบลมแค่นี้สบายอยู่แล้ว
ก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าคุณทิพย์จะทำได้มากกว่าห้าห่วง
ที่ความสูงสามสิบเซนติเมตรหรือไม่

คุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่าคู่นั้นไหม

คู่นั้นมีทั้งผอมทั้งอ้วน
คู่นี้อ้วนเท่ากันครับ

เร็ว เร็ว เร็วเลยเร็วเร็วเร็ว

อ้าวแค่ห่วงแรกก็เริ่มเหนื่อยซะแล้ว

สี่ห่วง ห้าห่วงแล้วเสมอเสมอกันอีกห่วงเดียวยี่สิบวิยี่สิบวิ แตก แตก แตกที่รั่วรั่ว รั่วรั่ว สิบเก้าแปด

ทันไหม สองหนึ่ง หมดโอเค ไม่ต้อง โอ้โหแค่นี้

เรียงให้ และความสูงของคู่ของคุณยิ่งยงนะครับกับคุณทิพย์นะครับก็คือ สามสิบหกเซนติเมตร
ครับผมดังนั้นผู้ที่ชนะไปครับคู่ของคุณยิ่งยงและคุณทิพย์
รับไปสองหัวใจในเกมเกมนี้นะครับ
แต่ว่าช่วงต่อไปเนี่ยนะครับฝ่ายชายจะต้องมาพยายามแก้มือนิดนึง
เพราะว่าทีมของคุณเนี่ยนำอยู่นะครับสามหัวใจต่อหนึ่งหัวใจครับ
มาดูกันครับช่วงหน้านะครับว่าฝ่ายชายนั้นทีมไหนจะชนะสักครู่เดียวครับ